สาวจ๋านัทถาวิรนุชค่ะช่วงนี้เหมือนกลับมาสดใสปิ๊งปังเหมือนเดิม
มีคนเมาส์ไปเห็นว่าไปเดินควงคุณกึ้งเฉลิมชัย
กลางห้างดังสองต่อสองเลยนะคะล่าสุดค่ะคุณจ๋าก็ออกมาพูดนะว่า
ก็มีโอกาสช่วงนี้ได้เจอกันบ้างได้เจอกันบ่อยขึ้นนะคะ
ก็คุยกันมาครั้งนี้ก็สบายใจมากกว่าเดิมนะคะ
พอถามว่าหากฝ่ายชายมาจีบใหม่อีกครั้งวีเจสาวรับแบบขำๆเลยค่ะ
ว่าปล่อยให้เป็นเรื่องของธรรมชาติโดยเจ้าตัวก็ไม่ปิดกั๊กตัวเองนะ
แม่มีลุ้นนะคะ อืม

พี่เขาโทรมาแบบถามถ่ายอะไรอย่างนี้ค่ะ
ว่าแบบเป็นยังไงบ้างมีอะไรให้ช่วยไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ยังไม่ได้คุยมาก
จะมาได้คุยเมื่อปลายปีนะคะประมาณปลายปีที่แล้ว
คือตอนนี้จ๋าก็ยังโสดอยู่
แล้วจ๋าก็ยังรู้สึกว่า
ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งที่มีใครที่เข้ามาหาเรา

จ๋าก็เปิดใจนะแต่ว่าคือเหมือนกับใช้สติมากขึ้น

มันก็มีคนลุ้นคนเชียร์อยู่เรื่อยค่ะ
ซึ่งอย่างจ๋ากับเมฆคือจ๋าก็รู้สึกดีกับน้องอยู่ตลอดอยู่แล้ว
รุ่นใหญ่หรือรุ่นน้องดีกว่ากันคะ
ไม่สามารถฟันทงได้ว่าอะไรดีกว่าค่ะ
แต่ว่ามันคงต้องใช้เวลาดูไป
แต่ว่าจ๋าไม่รีบค่ะก็โสดไปก่อน
โอ้ยประสบการณ์สอนนะคะ ตอนนี้จ๋าไม่รีบค่ะ
อิจฉาจริงเลยมีทั้งน้องรุ่นน้องน้องเมฆนะคะ
แล้วก็รวมถึงคุณกึ้งเฉลิมชัยด้วยแหม
เข้ามาผัวพันในชีวิตอันนี้อันนี้ก็เลือกกันดีแล้วกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะแต่ถ้าเกิดว่าจะกลับมาคบกับแฟนเก่าเนี่ย
ฉันคิดว่าก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันเพราะว่าก่อนที่เราจะเลิกรากันไปเนี่ย
ต่างคนต่างได้เรียนรู้กันมาแล้วว่าข้อผิดพลาดในการที่คบกันมาเนี่ยมีอะไร
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ากลับมาคบกันเราจะได้รู้ว่าสิ่งที่ผิดพลาดเราจะได้ไม่ทำกันอีก
นะคะนี่เอาประสบการณ์ตรงมาพูดเลยหรือเปล่าเนี่ย